แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คนเฝ้ารอดูในวันนี้เนี่ย

ใช่ค่ะถ้าใครไม่ได้ดูตอนแถลงสดนะคะดูตอนนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะสรุปให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพแบบชัดนะคะ
ช่วงบ่ายนัดกันไว้บ่ายโมง
แต่ก็ช้าไปนิดหนึ่งสักบ่ายโมงสิบนาที
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็นั่งตรงกลาง
เป็นคนแถลงนะคะเกี่ยวกับลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
คือหลายคนก็บอกว่าทำไมท่านไม่พูดให้มันชัดไปเลย
แต่ท่านก็พูดทุกอย่างที่ทำให้เราเข้าใจได้

แต่ว่าสื่อมวลชนก็ถามกันต่อยาวเลยนะคะ
คุณชูวิทย์ชูวิตตีแสกหน้าก็ไปนะ
ก็ถามหลายคำถามเหมือนกันเดี๋ยวไปตามกันเพิ่มเติม
ในช่วงของคุณชูวิทย์ชูวิตตีแสกหน้านะคะ
ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของการแถลงในวันนี้ค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ตัวเองและคณะทำงานซึ่งรับผิดชอบเฉพาะคดีอาญานะคะ
รับมาจากสพเมืองกาญจนบุรี
ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขอสรุปความเป็นมาของคดีอาญา
เชื่อมโยงกับคดีสลากินแบ่งรัฐบาล สามสิบ ล้านบาท
ซึ่งเป็นคดีความระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
ขอเน้นย้ำว่าคดีนี้นับว่าเป็นที่สนใจของประชาชน
ว่าใครกันแน่คือเจ้าของที่แท้จริง
จากนี้จะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนสอบถามทุกประเด็นที่สงสัย

เพราะอาจจะไปกระทบในส่วนของรูปคดี
เรื่องนี้ตำรวจจำเป็นต้องดำเนินการ
เพื่อให้เกิดความถูกต้องในสังคมยืนยันว่าในส่วนของตำ
มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการเฉพาะคดีอาญาเท่านั้น ส่วนคดีแพ่งเป็นหน้าที่ของคู่กรณีที่จะต้องไปฟ้องร้องกันเองนะคะ ครับ
ก็ยืนยันว่าการดำเนินการของทางเจ้าหน้าที่

สลากินแบ่งรัฐบาล สามสิบ ล้านบาท
ใครคือเจ้าของที่แท้จริง

สำหรับคดีอาญาที่สพเมืองกาญจนบุรี
ก็คือเริ่มต้นจากครูปรีชา
ได้เข้าร้องทุกข์แจ้งความต่อหมวดจรูนว่ายักยอกทรัพย์และรับของโจร
หลังจากนั้นก็ไปฟ้องต่อสารแพ่ง
ต่อมาหมวดจรูนก็ไปแจ้งความต่อครูปรีชาว่าแจ้งความเท็จ
ซึ่งตรงนี้ท่านผอบตรก็บอกว่าก็เชื่อว่า
พี่น้องประชาชนทั่วประเทศก็ได้เห็นอะไรบางอย่างแล้ว
และอยากที่จะรู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไง
หลังจากนั้นสพเมืองกาญจนบุรีเขาก็สอบสวนกันไป
ให้ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและตำรวจภูทรภาคเจ็ดมาช่วยดู
หลังจากนั้นค่ะก็เป็นเรื่องของหมวดจรูนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
เนื่องจากคดีที่สพเมืองกาญจนบุรีเกี่ยวกับการยักยอกทรัพย์และรับของโจร
ครูปรีชาไปร้องไว้สอบพยานไปสี่สิบห้าปาก
วดจรูนร้องไว้กรณีแจ้งความเท็จสอบพยานไปแค่ห้าปาก
ตรงนี้เนี่ยหมวดจรูนเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยไปพบกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็เลยทำหนังสือ
หารือกับทางท่านผอบตรนี่แหละค่ะ
คดีนี้เป็นที่สนใจของประชาชน

และรูปคดีมีความสลับซับซ้อน
ท่านผอบตรก็เลยย้ำว่าที่โอนคดีมาเนี่ยนะคะ
คือคดีอาญาเท่านั้น
ถ้าเปรียบเทียบกับกีฬาทั้งคู่ถือเป็นมวยที่ถูกคู่
แต่กีฬาเนี่ยมีแพ้มีชนะมีเสมอ

แต่เรื่องนี้มีแค่แพ้กับชนะไม่มีเสมอค่ะ

มีแต่ติดคุกค่ะท่านผอบตรย้ำแบบนี้เลย
ยืนยันว่าสำนวนคดีในมือตำรวจไม่มีเสมอแน่นอน
ต้องคงไว้ซึ่งความเป็นธรรมต้องคงไว้ซึ่งความถูกต้อง
หลังจากนั้นท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็ขอสำนวนจากสพเมืองกาญจนบุรี
อยู่ในความรับผิดชอบของกองปราบ
จากนั้นกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมา
คณะทำงานก็เร่งทำงานแบบไม่หลับไม่นอนกันเลย
ลงพื้นที่แสวงหาข้อเท็จจริง
รวมทั้งรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
ใช้เวลาประมาณสามอาทิตย์ค่ะ
หลังจากนั้น ร้อยตำรวจโทจรูญ ไม่ได้รับความเป็นธรรม
คดีที่สภ.เมืองกาญ ยักยอกทรัพย์รับของโจร สอบพยาน

นะครับ ร้อยตำรวจโทจรูญ สอบพยานไปห้าปาก
เขาเชื่อว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
จึงได้มาพบท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
พลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์
ประมาณต้นเดือนธันวา
หลังจากนั้นท่านได้ทำหนังสือหาลือกับผม
ว่าสำนวนนี้เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชน

รูปคดีมีความสลับซับซ้อน

ที่เอามาคือโอนมาคือคดีอาญา นะครับ ได้ยินไหม
ที่ทั้งคู่คู่กรณีทั้งคู่
จะถือว่าเป็นมวยถูกคู่ก็ได้

ผมก็นึกในใจว่าจะเปรียบยังไง

เอาเป็นว่ากีฬาก็แล้วกัน
กีฬามีแพ้ มีชนะ มีเสมอ
แต่เรื่องนี้ มีแพ้ มีชนะ ไม่มีเสมอ
มีแต่ติดคุกนะครับ

คดีที่อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนที่ตำรวจ
ที่ต้องคงความเป็นธรรมความถูกต้องเอาไว้
เนี่ยค่ะท่านผบตรก็แถลงเพิ่มเติม
ก็ตอบข้อสักถามของสื่อมวลชนด้วย
ท่านก็บอกว่าต้องย้ำว่าตรงนี้คือคดีอาญานะคะ

แต่อยากจะฝากว่านี่เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
ประเทศไทยมีคดีลักษณะแบบนี้ห้าคดีด้วยกัน
เชื่อว่าคดีนี้น่าจะเป็นคดีสุดท้าย
สำหรับผู้ที่คิดทุจริต
หรือจะวางแผนคิดไม่ดี
คดีที่ว่านี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวครู่เดียว

เป็นคดีเกี่ยวกับลอตเตอรี่ในลักษณะแบบนี้นะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน

ท่านผอบตรบอกด้วยนะคะว่า
สำนวนการสอบสวนที่ทำอยู่ตอนนี้

เพราะว่าหมวดจรูนเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็มีการแจ้งความกันไปแจ้งความกันมามันไม่จบ
กองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางก็เลยรับโอนสำนวนมา
เพราะว่าคดีมันสลับซับซ้อน
ทางด้านของกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลาง

ไม่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนกรณีที่มีตำรวจไปเกี่ยวข้อง

ว่าตำรวจสามนายที่ถูกย้ายไป
ตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องเนี่ยยังไง
แจ้งความไหมจะต้องดำเนินการยังไงต่อ
ที่ว่าไปแก้สำนงสำนวนคดีอะไรเนี่ย
ท่านผอบตรตอบว่าใจเย็น

ทางเรื่องของตำรวจที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง

แต่ขบวนการเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะต้อง

ก็มีนักข่าวถามนะฮะ

จะถามแทนใจท่านผู้ชมที่ชมการแถลงข่าวอยู่ด้วยนะ
ว่าเอ๊ะทำไมชี้ชัดไม่ได้เหรอว่า
จะได้หวยไหมจะได้เงินสามสิบล้านไหม

เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าได้ยกตัวอย่างเอาไว้นะฮะ
ท่านก็ยกตัวอย่างของการดีกาคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มาเปรียบเทียบ
โดยระบุว่าเงื่อนไขการรับรางวัล ในสลากินแบ่งรัฐบาล
ได้ระบุเอาไว้ว่าที่หลังสลากเลยนะฮะ
ฉบับเลยระบุเอาไว้ว่าเงินรางวัลจะจ่ายแก่ผู้ที่ถือสลากถูกรางวัล
นำมาขอรับ ซึ่งกำหนดไว้ว่าจะจ่ายเงินให้กับผู้ที่ถือสลากที่แท้จริง
เพื่อป้องกันการทุจริตและแอบอ้างมารับเงินรางวัล
เพื่อให้มีหลักฐานจ่ายเงินให้กับผู้ที่ถูกรางวัลเท่านั้น
สำหรับการยกดีกาปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ระบุคำฟ้องของโจทก์
คือนางสมหมายปดีเสมอว่าสลากกินแบ่งของโจทย์ถูกรางวัลที่สี่
แต่สลากฉบับนี้หายไปโจทย์ก็นำภาพถ่ายสลากที่ศูนย์หาย
พร้อมทั้งหลักฐานการแจ้งความไปขอรับรางวัลจำนวนสองหมื่นบาทแล้วก็ดอกเบี้ย จากจำเลย
ก็คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่จำเลยไม่ยอมจ่าย
จำเลยให้การว่าโจทย์ไม่ใช่ผู้ถูกรางวัล เพราะโจทย์ไม่นำสลากกินแบ่งฉบับที่ถูกรางวัลมาขอรับรางวัล
และสลากกินแบ่งทุกฉบับมีเงื่อนไขที่ระบุไว้ด้านหลังสลากว่า
เงินรางวัลจะจ่ายแก่ผู้ถือสลากฉบับที่ถูกรางวัลนำมาขอรับเท่านั้น
ขอให้ยกฟ้อง สารชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยใช้เงินให้แก่โจทย์ สองหมื่น บาท
พร้อมกับดอกเบี้ยด้วยแต่ว่าจำเลยอุทธรณ์
สารอุทธรพิพากษายืนนะฮะ จำเลยก็เลยดีกานะครับ
ซึ่งสารดีกาวินิจฉัยข้อกฎหมายว่าคดีนี้ต้องห้ามดีการในปัญหาข้อเท็จจริง
จำเลยดีการในปัญหาข้อกฎหมายว่าจำเลยได้ระบุเงื่อนไขการรับรางวัล
ด้านหลังสลากกินแบ่งทุกฉบับว่าเงินรางวัลจะจ่ายแก่ผู้ถือสลากฉบับที่ถูกรางวัล
นำมาขอรับเงื่อนไขการรับเงินรางวัลดังกล่าวถือได้ว่าเป็นสัญญาข้อหนึ่ง
ซึ่งโจทย์จำเลยต้องปฏิบัติตามโจทย์มาขอรับเงินรางวัลโดยไม่ถือสลากที่ถูกรางวัลมาแสดงต่อจำเลย
ถือได้ว่าโจทย์ผิดสัญญาไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขในการรับเงินรางวัลดังกล่าว
จำเลยจึงไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายเงินรางวัลแก่โจทก์ แต่อยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวผมผมไม่ได้คิดเองนะ ผมจะอ่านฎีกาให้ฟังเมื่อปีสามศูนย์
ผมรู้อยู่แล้วว่าท่านจะถามอะไร นะครับ ท่านชูวิทย์ก็มีนะครับ เงื่อนไขการรับรางวัลที่ได้ระบุไว้ด้านหลังของสลากกินแบ่งทุกฉบับว่า
กินแบ่งที่แท้จริงป้องกันการทุจริตแอบอ้างมารับเงินรางวัล
เพื่อให้มีหลักฐานในการจ่ายเงินให้แก่ผู้ถูกรางวัลเท่านั้น
พบตรก็ยังยกสำนวนของอายการสูงสุดมาเปรียบเทียบด้วยนะครับ
โดยระบุว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ใช่ทรัพย์มีทะเบียน
ผู้ใดครอบครองย่อมเป็นเจ้าของโดยไม่ต้องจัดให้มีการลงชื่อก่อน
เหมือนเงินกู้สหกรณ์หรือเข้าพักโรงแรม
จึงระบุตัวซื้อและขายจำเพาะเจาะจงได้
ซื้อมาแล้วก็ขายให้ผู้อื่นได้ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเหมือนอาวุธปืน
ทรัพย์ที่ตกหล่นศูนย์หายเจ้าของต้องแจ้งพนักงานทันที
โดยเฉพาะหวยชุดหลายใบเจ้าของอ้างว่าจำหมายเลขได้มีภาพถ่าย
แต่เมื่อไม่ปรากฏการแจ้งความลงหมายเลขสลากและหมายเลขชุดสลากไว้ก่อน
แต่มาแจ้งความในภายหลังที่มีการประกาศผลรางวัลแล้ว
คดีจึงมีเหตุอันสงสัยผู้ร้องเป็นเจ้าของสลากที่ทำหายจริงหรือไม่
ผู้ครอบครองสลากจึงมีสิทธิ์ที่ดีกว่า
ค่ะ ทั้งคำ พิพากษาศาลฎีกา ทั้งสำนวนของอัยการสูงสุด ก็คือสะท้อนให้เห็นว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาจะให้เงินก็ต่อเมื่อคุณถือสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลครับ

มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัล ใช่สำนวนของอัยการสูงสุดก็บอกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ใช่ทรัพย์มีทะเบียน ผู้ครอบครองสลาก
ครอบครองย่อมเป็นเจ้าของนี่ ถ้าใครทำหายต้องแจ้ง
ความทันที ไม่ใช่ว่ารางวัลออกแล้ว อ่าอันนี้ไม่ได้ ใช่ ค่อยไปแจ้ง

ทีนี้เนี่ยการแถลงข่าวในวันนี้นะคะก็สลับกันให้ข้อมูล
ท่านผบตรกับท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ท่านก็สลับกันพูดจาให้ข้อมูล

พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปก็เป็นการที่ต้องไปสู้กันในชั้นศาล
ถ้าพูดรายละเอียดมากมันจะไปส่งผลกระทบ
จะมีผู้ที่ได้และเสียในทางรูปคดี
เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายนั้นในส่วนของหมวดจรูน
ให้การในลักษณะที่ไม่มีการอ้างอิงเลย
ไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานใดทั้งสิ้น
ก็เลยจำเป็นต้องแขวนรอเอาไว้ก่อน
ส่วนครูปรีชามีในส่วนของการให้ปากคำจากพยานต่าง
แต่เนื่องจากหมวดจรูนตัดโอกาสตัวเองไม่มีอะไรรองรับ

ซึ่งเรื่องนี้ได้ใช้ผลพิสูจน์ทราบทางวิทยาศาสตร์
เพื่อที่จะไปเทียบเคียงกับสิ่งที่เขาให้การมา
สรุปก็คือการกล่าวอ้างทั้งหมด
ขัดแย้งไม่สอดคล้องกับพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
หมายความว่าพยานต่างเยอะแยะมากมาย
ของครูปรีชาที่มาให้ข้อมูลเนี่ย
พอไปเปรียบเทียบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
หลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันไม่สอดคล้องกันเลย
ก็เลยนำมาซึ่งการออกหมายจับในครั้งนี้
ส่วนกรณีที่ครูปรีชากับนางรัตนาพรหรือเจ๊บ้าบิน

คือก็ไม่ได้คาดคิดเหมือนกันว่าสารจะอนุมัติออกหมายจับ
เพราะว่าทุกคนก็ถือว่าให้ความร่วมมือกับตำรวจ

ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายเหมือนกัน

เรื่องนี้ก็พอมีหมายจับออกมาก็ถือว่าชัดเจน
ที่สารกรุณาออกหมายจับให้
แล้วท่านพลตำรวจโทษธิติราชก็

อยากจะให้ข้อมูลกับสังคมแบบนี้ค่ะว่า

ไม่เคยเกิดในรูปแบบลักษณะนี้มาก่อน
แต่ถ้าไปย้อนดูจากสถิติคดีลอตเตอรี่ทั้งหมด

ที่มาทำที่ทางสอบสวนกลางเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปีนี้ปี สองพันห้าร้อย

ยกตัวอย่างกรณีที่มีผู้หญิงคนนึง
ใช้เวทีของสื่อนี่แหละมาให้ข้อมูล
ว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงสองครั้ง

เรื่องนี้เนี่ยในเชิงสถิตินักวิชาการยังตอบได้เลยว่า

คุณถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวซ้ำกันบ่อยมันยังยากเลย เนี่ย ครับ
มันแสดงให้เห็นว่ามันเป็นแผนการที่ชัดเจน
เวลาผ่านไปพยานต่างที่เคยมาให้การกับตำรวจ

บางคนบอกว่าเนี่ยมีแรงจูงใจได้เงินมาสามแสน
บางคนก็บอกว่ามีแรงจูงใจเพราะไปโรงพักทีก็ได้เงินมาพันหนึ่ง
สิ่งต่างเหล่านี้มันทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคม
คดีที่ท่านยกตัวอย่างเกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะ

กว่าคดีของหมวดจรูนกับครูปรีชาซะอีก
ที่ทำให้เด็กอายุสิบหกเนี่ยต้องติดคุก
ท่านก็ยกตัวอย่างคดีที่บุรีรำบุรีรำมีสามเรื่องนะคะ
คดีที่เกี่ยวกับลอตเตอรี่เนี่ยค่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในรายละเอียด
ดังนั้นท่านก็เลยบอกว่า
ต่อไปนี้คดีที่เกี่ยวกับลอตเตอรี่ทั้งหมด

จะขอผอบตรให้ทางสอบสวนกลางไปทำหมดเลย
จะขอทำทั้งหมดเลย
คือตอนแรกเนี่ยท่านก็บอกว่าคดีเกี่ยวกับลอตเตอรี่ก็พยายามจะสาวนะ
ขบวนการมันมีไปถึงยี่ปั๊วซาปั๊วหรือเปล่า
แต่ท่านบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลห้าเรื่องที่เคยทำคดีมาเนี่ย

คนขายคนที่อ้างว่าถูก
แล้วก็เป็นเหมือนกับพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
มันไม่ได้แบบยี่ปั๊วซาปั๊วเป็นขบวนการขนาดนั้น
ลักษณะมันตันอยู่ถึงแค่คนขายเนี่ยค่ะ
ก็ต้อง กราบเรียนสังคมผ่านพี่น้องสื่อมวลชนไปนะครับว่า คดีลอตเตอรี่เนี่ยมันไม่เคยเกิดในแบบรูปแบบนี้มาก่อน
ที่ผมกำลังขออนุมัติท่านผบเนี่ยเดี๋ยวจะรวมเรื่องทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ย นะมาทำที่สอบสวนกลางนะครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับ เรื่องนี้เกิดตั้งแต่ปี ห้าเก้าและไล่เรียงมาถึงปี หกหนึ่งเนี่ย
ชื่อคนแล้วกัน นะฮะ หลายท่านคงจะเห็นว่ามีผู้หญิงออกมาใช้เวทีสื่อเนี่ย

แล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยสองครั้ง

ซึ่งเรื่องนี้นะในเชิงสถิตินะนักนักวิชาการเนี่ยเขา
หนึ่งสองครั้ง นะแต่แผนกรรมทั้งหมดเนี่ยนะวันนี้เนี่ยชัดเจน
แล้ว โดยเวลาผ่านไปเนี่ยพยานต่างๆที่เขาไป นำมาให้การ
กับตำรวจ นะกลับคำให้การหมดแล้วนะบาง
บางป่าก็พูดเลยบอกว่าเนี่ยมีแรงจูงใจ
ให้เงินสามแสนนะบางคนก็ไปโรงพักได้เงินมาพันหนึ่ง
ซึ่งแค่นี้มันทำให้เกิดความวุ่นวายสังคมมาอย่างต่อเนื่องเลย เดี๋ยวต่อไปนี้เนี่ย
ผมจะไม่ละเว้นเนี่ยผมจะขออนุมัติผบตรเนี่ย
เรื่องลอตเตอรี่ถ้าเกิดขึ้นอีกเนี่ยเดี๋ยวสอบสวนกลางจะเข้าไปทำนะฮะ
เรื่องเริ่มต้นจากบุคคลผู้ซื้อผู้ขายทั้งสิ้น นะไม่มีขบวนการยี่ปัวซาปัวอยู่เบื้องหลัง
ผมตั้งใจทำคดีนี้คิดว่าจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมากกว่านี้
นะอาจจะมีซาปัวยี่ปัวที่ไล่ตามหวยมาแล้วถูก นะแล้วก็สร้างสถานการณ์ขึ้น
มีเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ
ก็คือผู้ซื้อหรือผู้ขายร่วมกัน แล้วก็ไปปั้นพยานมานะ
เริ่มต้นจากคดีที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ
สี่ห้าคดีมาถึงคดีนี้ ลักษณะแผนกรรมคล้ายคลึงกันนะครับ
ลักษณะแผนวิศวกรรมคล้ายคลึงกัน